สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
เพิ่งเห็นว่าติดกิ๊บ วันนี้คุณแม่ติดกิ๊บแบ๊วมากทีเดียว

เราก็ขัดขืนได้เขาไม่ได้ใช้กำลัง
อ่านแต่ข่าวไงไม่ทำอะไรเขาอยากทำอะไรวะ
เงยมาอีกทีต้องเข้าแล้วเข้ารายการแล้ว
ใส แบ๊วมันแก้วแตงกวา
วันนี้นะมีไม่มีพวกผู้ชายมาที่ดีปากแบบว่า พี่พี่มีปัญหากับคุณกัญชัยคนเดียวแหละ
นะคะเขาลักทรัพย์ไม่ได้ธรรมดาเขาลักทรัพย์มากกว่า สอง จังหวัด แล้วก็มีของกลางที่เอาไปซ่อนไว้เนี่ย สองพัน กว่ารายการ คือเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมขโมยเลยก็ว่าได้

สร้างความเดือดร้อนในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนซึ่งหลังเกิดเหตุ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภนาวานอนนิวาสก็ได้พยายามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนทราบเบาะแสของคนร้าย
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวสุวรรณีหรือจิ๋มอายุห้าสิบปี
สามารถจะยึดของกลางที่ก่อเหตุจากการตะเวนลักทรัพย์เป็นจำนวนมาก
ก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์รับของโจร
จากการขยายผลก็ทราบว่ายังมีผู้ต้องหาที่ร่วมทำเนี่ยร่วมขโมยเนี่ย
ยังหลบหนีอยู่สองคนชื่อนางสาวปวีนาหรืออ้อนอายุยี่สิบห้าปี
โอ้ยังเด็กอยู่เลยและนายทาราอายุสี่สิบเอ็ดปี
ทั้งสองคนเนี่ยค่ะหลบหนีที่หลบหนีไปเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน
ปัจจุบันพนักงาน สอบสวนออก หมายจับเลย ค่ะ จานชามก็เอา
เอาทุกอย่างค่ะพี่ม้าค่ะคือเปิดเปิดแมคโครได้เลยเอางี้กัน

ใช้ขน ไปโรงพักคุณแม่สี่คันรถอะ เออสองพันรายการเหรอพี่
นี่ไง ขาดแต่ของสดจริงพี่พระเพอะคือเก็บทุกอย่าง
ท่านผู้กำกับเนี่ยนะพันท่านไม่ใช่ท่านพันตำรวจเอกโชคชัยก็เปิดเผยว่า
พฤติการในการทำความผิดเนี่ยจึงเป็นที่มาของการจับกลุ่มและออกหมายจับเนี่ย
เขาได้ทำที่ทั้งสองจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
คนร้ายเขาจะเลือกบ้านที่เป็นข้าราชการที่มีฐานะดีดูของก็รู้

อาศัยช่วงตอนกลางวันที่ไม่มีคนอยู่บ้านก็เข้าไปแบบทิ้งน้องน้อยเลยสบาย
ไม่มีคนอยู่เลือกขโมยได้ตามใจ

พี่คะ เอาไปปล่อย ได้ค่ะ บ้านข้าราชการเขาจะได้พระดีๆมานะจากจาก บางอันก็อาจจะขาย ได้อืม
จากโอกาส ดีๆนะพี่ เอาโม่เอ๊ะมันเอาอะไรไปขน เครื่องออกกำลังกายก็เอา
ข้าวสารก็เอาข้าวเปลือกข้าวเปลือก

เขาก็จะไม่เห็นคนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะ
ไม่เห็นแล้วก็ลักเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไป

ไปเฝ้าดูเนี่ยเขาใช้เฝ้าตามบ้าน

จนกระทั่งรับรายงานว่าไอ้เจ้าผู้ก่อเหตุหรือนายทาราเนี่ย
เคยทำอยู่ก็ได้ขออำนาจศาล
ไปที่บ้านไม่พบนางสาวทาราและนางสาวปวีนาอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะฮะพบเพียงนางสาวสุวรรณีแม่ของนางสาวปวีนาแม่

มาจากการกระทำความผิดจำนวนหลายรายการ

เก็บไว้ที่บ้านไม่รู้เรื่องทั้งหมดมีสองพันกว่ารายการคุณแม่ค่ะ
ไม่เอกใจเลยเหรอคะ เออกางเกงยีนรองเท้า ว่าจะซื้อของอะไร เออว่าจะซื้อของอะไรได้มาขนาดนี้ เนี่ยเครื่องทำน้ำร้อน
น้ำเย็นไฟพัดลมเครื่องกองอากาศทุกอย่างทุกอย่างเป็นเวลาเกือบปี

ตำรวจออกหมายจับแล้วนางสาวปวีนากับนายทารานะฮะ

โดยเข้าทางที่ไม่ได้จำนงว่าเป็นทางเข้า

ยาก อย่างไรก็ตามเมื่อหลังมีข่าวออกไปปรากฏว่าเจ้าทุกข์มากันเต็มเลย
มาตรวจสอบทรัพย์สินว่าเป็นของตนหรือเปล่า
แล้วก็มอบดอกไม้แสดงความขอบคุณให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทางด้านพลตำรวจตรีนิพนธ์ได้เดินทางมาให้กำลังใจ

แล้วก็มอบเงินให้กับตำรวจสพวานอนนิวาสให้เป็นกำลังใจในการทำงาน

เออไปเฝ้าไปรอจนกระทั่งเนี่ยอีผู้ร้ายเนี่ยมันทำซ้ำไง

ทำแล้วทำอีกในสองจังหวัดนี้
เขาประเมินคร่าวเขาบอกว่าหลายล้านนะคะ
ต้องหลายนะอันเนี้ย เครื่อง คือบ้าน ก็ต้องอะ แต่ว่ามันก็เป็นของมือสอง
บ้านใครมีอะไรก็เอาหมดพี่ก็ไปปล่อยได้

คือถ้าเกิด เอาไปตั้งเป็นแบบขายของได้เลย เอาไว้ก่อน
เป็นเป็นห้าง นี่ขวดโชว์สวย
มันก็เอา นั่นขวดเหมือนทำน้ำแบบว่าโซดาบับเบิ้ล
เอาไปโชว์ จานชามจามปะติกเมลามินได้หมด
เอาหมด นี่ แล้วคนที่จะมาแสดงตนเป็นเจ้าของต้องมีหลักฐานนะเอา ทำไม
โอ้โหต้องมีรูปมีอะไรเนาะบางที โอ้ก็ยากเหมือนกันเนี่ยเนี่ยพระอย่างเงี้ย จานชามเรา
ถ้าสมมุติโดนอย่างนี้เราก็ไม่มีรูปเก็บไว้หรอก เออใครจะ
เลยเหรอทำเป็นปีมันไม่ปล่อยเลย ที่มันเยอะมากจนมันค่อยๆทยอยปล่อย
มันเยอะมากจนกระทั่งแบบไม่ต้องรีบขาย
ขายยากหน่อยก็ทยอย
ขายได้ พระนี่ไปปล่อยตามแผง แล้วก็ต้องมีอะพี่เซียนเขาดูเขาต้องรู้อันไหนดีไม่ดี
เพอเจอ ไปแล้ว ยังไม่ยังไม่โดนไอ้ตัวหัวหน้ายังไม่โดนนะคะ คนเรานะ
ข้าวเปลือกเอาข้าวเปลือก อ๋อเหรอ สองคนเมื่อกี้จับไปละ
ต้องบอกว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้โหอากาศเย็นสบายหลายคนก็ดีอกดีใจ
แต่มันใกล้จะหมดโปรแล้วคุณผู้ชมค่ะแค่พรุ่งนี้เท่านั้นเอง
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน
และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย
มีผลกระทบจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับที่ สิบห้า
ระบุบอกว่าประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
สำหรับบริเวณพื้นราบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวจัด

อุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ
สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ

รวมถึงระมัดระวังอัคคีภัยไว้ด้วย
เนื่องจากว่าอากาศแห้งแล้วก็มีลมแรง
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างยังคงมีกำลังแรง
โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน
ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาทะเล
มีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้

ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะคะ
ส่วนประชาชนก็สามารถที่จะติดตาม
ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา

เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
หรือว่าจะสายด่วนพยากรอากาศก็ได้คุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดสอง อันนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เนื่องจากอากาศหนาวก็มีกรณีของนายประสานโฮงทอง

วันนี้ก็มีข่าวในโซเชียลเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ

ก็เสียสละผ้าห่มบางสามผืนให้กับลูกสาวห่ม
แต่ว่าตัวเองยอมทนนอนหนาวแล้วก็เสียชีวิต
เหตุเกิดที่บ้านเลขที่หนึ่งหกเจ็ดบ้านนาศาลหมู่ที่สิบสองนะคะ

เป็นเพราะอากาศที่หนาวเย็นช่วงตอนกลางคืน
เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยมุงสังกษี
แล้วก็ไม่มีฝ้าเพดานก็ทำให้อากาศยิ่งหนาวเย็น
ทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทัน
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตตามข่าวที่เสนอ

นายกกิ่งกชาติอำเภอบึงโขงหลง

ก็ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบึงกา
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมกับมอบผ้าห่ม

และเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวนนึงค่ะ
พร้อมกับตรวจสภาพความเป็นอยู่ของเด็กหญิงทั้งสองคน

โดยนายชัยอนันต์ปัญชูผู้ผลิตรายการทีวีช่องหนึ่ง

สำหรับที่ไปโรงเรียนด้วยนะคะ
ด้านนางหนูพานโฮงทองอายุห้าสิบห้า ห้าสิบห้าปี

ถึงแม้ว่าที่บ้านจะมีฐานะยากจน
แต่ก็มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว
ดูแลลูกสาวทั้งสองคนเป็นอย่างดี
แม้ว่าภรรยาจะทิ้งลูกไปนานตั้งแต่ลูกยังเล็กค่ะ
โดยทิ้งลูกสาวสองคนให้ผู้ตายรับผิดชอบ
เงินที่ไปรับจ้างมาเนี่ยก็นำมาจุนเจือลูก
วันไหนไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนก็มาขอแม่
ถ้าไม่มีก็ให้ไปก็เพราะว่าสงสารหลาน
ถ้าไม่มีไม่ได้ก็เพราะว่าแม่ก็ไม่มีเช่นกันบางที

ขณะที่ผู้ตายนอนสมเพราะว่าเจ็บมือไปทำงานรับจ้างไม่ได้
ลูกสาวก็ขอเงินพ่อไปโรงเรียนพอล้วงกระเป๋าออกมา
โอ้มีเงินอยู่เพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นเอง

ทำงานไม่ได้น่าจะอ่อนเพลีย
สุดท้ายคือผ้าห่มในบ้านไม่มีก็ให้ลูก

ช่วงนี้ก็มีการบริจาคผ้าห่มในหลาย
ว่าเขาคงคาดว่าเขาทนไหว

อะไรก็ให้ลูกตลอดไงอืม แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เศร้าจัง อ่ามาอีกเรื่องหนึ่งปิดถนนคนเดินนะคะ
ย่านเยาวราชศรีลมแล้วก็ข้าวสาร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครก็เปิดเผยว่านะคะกทมเนี่ยเขามีการจัดนะฮะ
ถนนคนเดินบนถนนสามสายก็ได้แก่ถนนเยาวราชถนนสีลมแล้วก็ถนนข้าวสาร
เริ่มสัปดาห์แรกก็วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ ก็ที่เยาวราชเขตสัมพันธวงศ์
โดยเราเริ่มกันวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม แล้วก็เสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ
สัปดาห์หน้านี้แล้วเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน
จะปิดถนนเยาวราชฝั่งละหนึ่งช่องจราจร โอเคนะคะมันก็จะเหลือแค่ช่องเดียว
มันจะเหลือประมาณ เหลือเหลือมันจะเหลือ ก็เหลืออีกเหรอ ประมาณสองสองสาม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

แล้วก็ ถนนวัยเก่า ถนนต้องเดิน ถนนคนกรุง มันจะเป็น part part อย่างเงี้ยแล้วก็แถวนั้นน่ะมันก็จะมีแบบว่าถนนไหน
พระนครนี่แหละก็จะปิดถนนตั้งแต่วันจันทร์นะฮะ
เวลาห้าโมงเย็นนะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกนี้นะคะ
ตั้งแต่เวลา เอ่อ ห้าโมง
ห้าโมง ใช่ไปจนถึงตีไม่ไม่ถึงเที่ยงคืนพอแล้ว ตีสองเลยเหรอ
อ้าวนี่ประกาศถึงตีสองอะพี่อันนี้ อันนั้น อันนั้นอีกวันหนึ่งสิอีกวันหนึ่งสิ

แล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมหลากหลาย
เพื่อที่จะฟื้นการท่องเที่ยวถนนข้าวสาร
ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้น

เพราะหนูไปก็ไม่มีรถนะ เออ ข้าวสารสีลมก็ไม่ได้ปิดอย่างนี้เนาะ ก็คงแบบ ปิดจริงๆ

ถนนเข้าสารเนี่ยรถวิ่งได้ฉันยังวิ่งเลย
ยิ่งเวลาฉันจะไปแบบว่าซื้อสตาร์บัคเนี่ย
ฉันยังขับรถเข้าไปเลยเออเก๋ไหม
จำเออได้ยังวิ่งได้นี่ไม่ให้มีเลย

กรทมยังมีแผนจะจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ครบถึงห้าสิบเขตด้วยนะคะ
เพราะว่าแต่ละย่านเนี่ยนะคะก็จะแบบว่ามีเสน่ห์
แล้วก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไป
ที่ไหนบ้างเดี๋ยวก็รอฟังแล้วเนาะ
เดินช้อปปิ้งหาของกินซื้อของ

ดรกลับบ้านไปแล้วก็ไม่เดินกับใครล่ะ

แม่เยอะ มันเดินแถวนี้ไงคุณแม่แถวสีลมอะไรคุณแม่คุณแม่เดินได้

ไม่ชอบชอบขับรถขับเข้าไปสิจะได้เป็นข่าว

ไม่ชอบอะคือแบบว่าคือไม่ได้กระแดะนะ
แต่แบบ ว่ามันร้อนแค่นั้นแหละ ร้อน
ช่วงนี้ยังเย็นอยู่ได้อยู่นะคุณแม่นะ

ขอโทษนะฉันเพิ่งไปเดิน เยาวราชมาตอนเมื่อสองเดือนที่แล้วนะ ไทย

เป็นเทศกาลดีจะได้ไม่ไปจุกอยู่ที่ใดที่

เออวัวลายวัวลาย
ไม่ได้เดินเลยอะไปถึงไม่ได้เดินเลย

ไปถึงปั๊บโดนลุมพลึบอยู่อย่างนั้น

เดินอยู่ครึ่งถนนได้ขนมเยอะมากจนต้องกลับ
เดินสุดถนนก็ต้องตายแน่เลยขนมเต็มเลย

งานอาร์ตของเด็ก หน้าวัดสิงห์เลยอะ

แล้วมันมีขายอาร์ตเก๋ใช่ไหม
งานคราฟเยอะ เออเป็นแบบว่าตัดกระดาษทำเป็นสคส.

แต่เพื่อนดิฉันก็มีเกสเฮาส์อยู่ เดี๋ยวจะลองไปถาม
อีกเรื่องหนึ่งนะคะจากกรณีผู้ที่ใช้ทวิตเตอร์ว่า
รัชชานนท์เนี่ยโพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ของตัวเอง
ว่ามีโชเฟอร์รถตู้ลืมทิ้งผู้โดยสารเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมัน

ก่อนจะตีรถเปล่าไปเลย
กิโลเมตรแล้วพี่โชเฟอร์รู้สึกตัว
อ้าวหันมาดูไม่มีใครลงไม่มีใครขึ้นเลย
ไม่ใส่ใจอะไร ไม่มีคนจึงได้ขับตีรถกลับมา ปรากฏโพสต์ทวิตไปนะคะ
รีทวิตไป ห้าหมื่นสามพัน ครั้ง
คือใครไม่ได้เล่นทวิตเตอร์ก็ยังเห็นนะเอางี้แล้วกัน

ถ้าโชเฟอร์อายุมากคุณจะเลิกขับรถนะเปลี่ยนทำอาชีพอย่างอื่นจะเหมาะสมกว่าไหม
แต่มีชาวเน็ตจำนวนนึงแสดงความเห็นในเชิงเห็นใจ
สงสารโชเฟอร์ที่มีอายุมากยังต้องมาประกอบอาชีพเลี้ยงดูตัวเอง
ล่าสุดก็วันนี้ล่ะค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าของทวิต
คือคุณรัชานนท์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแกอยู่ที่อาแบกนะฮะระบุว่า
เรียนอยู่ที่อาแบกเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวา

เอกมัยอนามัยอะไรล่ะกรุงเทพเพื่อเดินทางมาพัทยา
คนขับชื่อนายทรงพลอายุประมาณหกสิบอะมีผู้ร่วมโดยสารก็สิบกว่าคนในรถตู้
เดินทางมาถึงสถานีบริการเชื้อเพลิงที่ศรีราชาลุงคนขับก็ขอจอดรถเติมแก๊สนะฮะ
ผู้โดยสารปฏิเสธนางปฏิเสธ

ทีนี้พนักงานปั๊มบอกต้องลงตอนเติมแก๊สเนี่ยไม่ให้อยู่บนรถ

เป็นกฎเขาเป็นกฎเขาแต่มีคนดื้อก็แบบขอนั่งอยู่สองคนนั่งหน้า
เพราะว่าตอนเติมเขาบอกเดี๋ยวมีอันตรายไปใช้ฟงใช้ไฟอะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ตนก็เลยขอไปรอที่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มผ่าน
ผ่านไปเอ๊ะทำไมคนขับหายไปนานจังเลย
อ้าวเดินไปดูอีกทีไม่มีรถตู้ดังกล่าวแล้ว

ไอ้ยะไม่มีใครบนรถตู้เลย ลงมาหมด โอ้ พีค พีคเลยนะเนี่ยหันมา ผีหลอก
คือศรีราชาถึงตรง
ก็บอกว่าพอพบหน้าลุงนะกะว่าเดี๋ยวจะเนี่ย
ต่อว่าจะต่อว่า เออ โอ้โหตั้งกี่คนน่ะสิบกว่าคนน่ะ ยืนรอด้วยนะนั่นน่ะ หลายนาที
แต่ไม่เห็นหน้าลุงลุงบอกว่า มามามากลับขึ้นรถเรากัน

ก็ไม่สามารถไม่มีใครไม่มีใครสักคนที่จะตำหนิลุงสงสาร

แล้วก็ขึ้นรถเดินทางกับภูมิลำเนาดังกล่าว

โชเฟอร์ขับไปขับมาอยู่สองรอบจะบ้า
กิโลจากศรีราชา
โอ้โหศรีราชาเขาเขียวแหลมชะบังเนอะ

ที่ไม่ได้มีคนลงตรงระแวกนั้นแล้วพอจะ
ลงทีเพิ่งนึกได้อะ นี่เป็นช่วงเขาอะ แก๊สแก๊สพี่สบาย แต่ นึกภาพอะเอ๊ะไม่มีคนลงหันไปแล้วไอ้ย่าไม่มีเลย แล้วเปลืองน้ำมันมั้ยถาม แกทำอะไรไม่ได้ยังไงแกก็ ขับ คุณไม่ต้องนึกสภาพตอนที่ว่าอะพอเราอะคือเราไม่

แล้วเดินกลับมารถไม่มี เราเป็นเราเราคงช็อกแล้วเรากำลังคิดว่าถ้าเป็นเรายืนรอไหม สิบนาทียี่สิบนาที ถ้าเราอยู่คนเดียวเรารู้สึกแบบว้ายตายแล้วเอาหันไปเจอเอ้า พี่เมื่อกี้ เพื่อนอยู่ในคันเดียวกันนี่
เรานั่งรถคนเดียวกันไม่ใช่ไหม รถไปไหนแล้วครับพี่ อ่าเริ่มอุ่นใจอะสงสัยอาจจะ ใช่ครับไป ไม่รู้ค่ะ
เออ ลุงนี่นรกที่สุดเลยนะ ไม่ยังดีนะที่ แกนึกได้แกยังวนกลับมารับด้วยความรู้สึก ไม่แต่ชอบตรงที่บอกว่า

ยังกลับมารับยังดีนะดีกว่าแกทิ้งไว้แล้วก็ยืนเก้อกันอยู่

เหมือนที่คนเจอกันที่ว่าผีจ้างไปส่ง
อ๋อรถโล่ง แล้วก็ ไปถึงกลางทางแล้วไม่ไม่มีสักคนน่ะ
ศรีราชาเขาเขียว อันไหนวะศรีราชาแล้วแหลมฉบังเลย แล้วก็แล้วก็นี่เลย ไม่ไหว
ดูไม่เฉลี่ยวใจเอ๊ะทำไมรถเงียบจัง ไม่หรอกคงคน
แสดงว่าไม่มีใครคุยแล้วสิบคนก็ไม่แน่น
แต่พวกขึ้นรถตู้จะเล่นโทรศัพท์ไม่คุย
แต่นึกฟิลออกเวลาสมมุติว่าไปพัทยาไปอะไร

อืมไม่มีใครเออ
ไม่มีใครลงแหลม เลย ไม่มีใครเรียกอะไรอย่างเงี้ย โอ้คุณลุง
ช่วงหน้าเรามา คุณครูตัดผมนักเรียนเรื่องอะไร
พี่หนูก็ตัดผมสั้นเท่าติ่งหูแต่อันนี้มัน

เดี๋ยวมาฟังค่ะช่วงหน้าสักครู่เดียว
ค่ะมาถึงเรื่องนี้ต้องบอกว่าโซเชียลเดือดมากทีเดียว
คุณครูตัดผมโดนติ่งหูของนักเรียนค่ะพี่
คือสมัยตอนเราเรียนมัธยมเนี่ยถ้าเป็นมต้นเนี่ยโรงเรียนรัฐบาล
ก็จะแบบว่าต้องตัดผมถึงติ่งหูอันนี้เป็นกฎของโรงเรียน
ก็รายงานบอกว่าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคใต้
มีนักเรียนหญิงถูกคุณครูใช้กันไกลตัดผม
ซึ่งโดยปกติตามกฎของโรงเรียนเนี่ยนะคะก็จะตัดผมสั้นอยู่แล้ว
แต่คุณครูเนี่ยกลับพลาดทำกันไกลบาด
ไปโดนหูของนักเรียนจนเป็นแผลอย่างที่เห็น
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
คุณครูไม่ได้แสดงความรับผิดชอบหรือว่ามีการขอโทษ
แล้วก็แค่ทายาให้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทางเพจก็ระบุบอกว่า
หากแผลเกิดติดเชื้อจะเกิดอะไรขึ้น
และเมื่อไหร่ครูจะห่วงความปลอดภัยของเด็ก
มากกว่ากฎระเบียบที่วงเล็บมานะคะ
ที่ไม่รู้ว่าได้ประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติตาม

สำหรับผู้ได้เห็นภาพดังกล่าวก็ต่างระบุ
บอกว่ากฎของระเบียบเนี่ยนะคะ
ควรจะยกเลิกไปได้แล้ว เพราะว่านี่คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อีกทั้งยังแนะนำให้เปิดดูกฎระเบียบจริง
ว่ามีข้อใดหรือไม่ที่อนุญาตให้คุณครูตัดผมนักเรียนแบบนี้
โรงเรียนเป็นแหล่งบ่มเพาะอำนาจนิยม

เป็นแหล่งล้างสมองขนาดใหญ่ของรัฐ
เมื่อมองกลับกันครูบางคนเนี่ยทั้งย้อมผมยืดผมแต่เด็กทำไม่ได้
เด็กมาสายถูกต่อว่าตักเตือนแต่ครูมาสายไม่เป็นอะไร
หากจะใช้กฎระเบียบควรใช้ให้เท่าเทียมกัน

ไปเป็นครู อย่างนี้มันก็ต้องเรียนก่อนไงคุณแม่
อายุยังไม่ถึงจะเป็นครู ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่เอา
คืออย่างนี้หนูว่านะตั้งแต่สมัยที่แบบว่าเราเรียนหนังสือ

เราก็ไม่ได้อยากตัดผมสั้นตอนนั้น
แต่ถามว่า อยากตัดผมสั้นเพราะเราอยากกลับไปเป็นเด็กอีกทีนึง แต่พอโตแล้วนะนี่ฉันติ่งหู
แต่สมัยก่อนเนี่ยการตัดผมสั้นมันก็ดีอย่างหนึ่งคือ
สมัยเป็นเด็กบางทีก็อาจจะมีบางคนบางกลุ่ม
รู้สึกว่าการตัดผมสั้นมันก็ทำให้เด็กไม่ต้องแบบห่วงสวยมาก
ผม สั้นก็ไป โรงเรียนมันก็จะ เป็นระเบียบไม่มันดูเรียบร้อยเป็น ระเบียบมัน เป็นระเบียบ
แล้วทุกคนก็จะเหมือนกันมันก็ต่างจิตต่างใจ
เรื่องนี้มันมีสองฝั่งความคิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับเรื่องนี้
มันก็มากับเครื่องแบบนักเรียนแหละที่บางคนก็ไม่อยาก

เป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนบาง
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ตัดผมสั้นถึงติ่งหูไงพี่
ไว้ผมยาวได้แต่ต้องเปียร์หรือมัดเปียเก็บ
ให้เรียบร้อย อะไรแบบอย่างเงี้ยแต่ละ อืม เพราะไม่อยากให้กระเซาะกระเซิงหรือแบบ โอ้โหบางคนนี่ซอยผมแบบเป็น ใช่ เออทำเป็นแบบว่าวันๆไม่ทำอะไรนะสะบัดผมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นน่ะ เข้าใจไหมอะ มันก็เข้าใจ เพราะเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวจะแยกออกไหนครูไหนนักเรียนไง ไม่จริง
เนี่ยนะเราก็เคยเป็นเด็กนักเรียนเราก็มีความรู้สึกเราก็อยากที่จะทำอะไรเหมือนเหมือนคน โต เข้าใจ คำนี้ไหม แต่ ผู้ใหญ่ ใช่ ใช่หนู ก็เป็น ตอนเด็ก

จะมีบางจุดที่แบบบางคนเนี่ยคอยาวอะ
แล้วติ่งหูอยู่เนี่ยคิดสภาพว่าถ้าเราต้องตัดถึงเสมอติ่งหู
ยาวมากสภาพตอนหนูตัดอะหนูเป็นคนคอยาว
หนูก็จะรู้สึกประดักประเดิมมากที่หนูต้องตัดผมถึงติ่งหู
เลยมานิดนึงก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้บางที

แต่เพื่อนที่ผมฟูอะคือผมก็จะกองอยู่ข้างบน
แต่คือยังไงก็ไม่ยาวลงมานะก็คือ แต่พอแบบ พอ สั้นอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนหนู ก็เป็น
พอโตขึ้นนะทุกคนก็กลับไปทำอย่างนั้นหมด
จะไปดัดให้ฟูเพื่อจะให้มันเป็นแบบว่าอัฟโลอย่างนี้แล้วก็ทุกคนก็ทำอย่างนี้
ไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันคือยังไง
ก็อย่างที่พี่บอกพอตอนเป็นเด็กก็อยากจะโต
พอโตขึ้นก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกดี

เนี่ยดูฉันสิฉันก็ไม่ยอมที่จะกลับไปยาวอีกแล้ว

แต่เราก็เข้าใจในกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
อันนี้เราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนะ

คำก็แรงเหมือนกันนะล้างสมองนะพี่ว่าก็แรงไปหน่อย

บางทีวุฒิภาวะในการใช้ชีวิตมันอาจจะต่างกัน
ตีวงกว้างไปนี่มันเกิดเหตุหนึ่งในอะไรอย่าเพิ่งไปโอ้โหด่าทั้งระบบเออ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ดราม่ากันเยอะแยะมากมาย
แต่ฉันอยากให้เปลี่ยนยูนิฟอร์ม

หมายถึงอ๋ออยากให้มีอย่างนี้ แทนกระโปรง โรงเรียน

ทุกวันสิฉันนะเคยไปสอนนักเรียนเนี่ยนะเวลา
เกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าบุคลิกภาพนะ

สิ้น มา นี่คือ ของเขาเออก็ลาวเขาจะสิ้นสั้น ใช่ไหมโอ้ตายแล้วฉันอยาก สิ้นเขาจะ ครึ่งครึ่งแข้งเนาะ ครึ่งแข้ง แล้ว

คนที่ทอผ้าขาย

มหรือหนึ่งปีเนี่ยใช่มัน

ทางอีสานเห็นที่มหาสารคามใส่

ใส่เยอะเลย สกลก็ใส่นะทางทาง

วมก็เหมือนกับว่าผ้าสิ้นมันจะทำให้
ให้ทรงมันตรง แต่เรายังนึกไม่ออกว่าถ้า
ถ้าเป็นเด็กผู้ชายยูนิฟอร์มจะเป็นอะไร

หรือไม่ไปเป็นกางเกงแล้วเสื้อหม้อห้อมไหม

กลัวกลัวจะไปใส่แบบอีทโปรงลางสะออน
มันจะเป็นอย่างนั้น น้อง
น้องก็ไม่ชอบอีกเนอะอันนี้ก็คิดหนักแต่
สิ้นเนี่ยฉันว่าสวย คือเป็นทรงกางเกงมันเคลื่อนไหวง่ายขึ้นรถลงเรือง่ายไงถ้าเป็นสิ้นแล้วเขาก็จะหมายถึงว่าผู้ผู้หญิง
เขาก็แบบ กระโปรงเนี่ย แต่ผู้ชายไม่รู้ จะยังไงนะ ผู้ชายไม่รู้ทำไงเนาะ เสื้อเหรอ ต้องขึ้นไปที่เสื้อ ขึ้นไป ที่เสื้อ ผู้หญิงเราก็นุ่งกระโปรงอยู่แล้วนะ เออ กับ สิ้นมันไม่ได้ต่างกันเลยนะเออ เนี่ยเรายังนึกอยู่เลยว่าเออต้อง กางเกงอยู่แล้วแล้วต้องอยู่ที่เสื้อ
นึกไม่ออกของผู้ชายแต่อยากให้เปลี่ยนเนอะ
มาถึงเรื่องนี้นี่เขาก็เปลี่ยนแล้วด้วย

ซึ่งผู้หญิงเนี่ยนะจะเป็นเพศที่ถูกกดขี่เยอะที่สุดเลย
แล้วประเทศที่แบบว่ากฎระเบียบหนักมาก
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือวันที่แปดธันวาคมเนี่ย
นับตอบแต่นี้ไปนะ
ร้านอาหารต่างจะไม่แบ่งพื้นที่
ระหว่างลูกค้าชายแล้วก็ ลูกค้าหญิงนะ
ขอโทษค่ะดิฉันกินสาหร่ายแล้วติดคอ
สาหร่ายข้างหน้าคือแบบว่าเต็มที่อร่อยมาก
แล้วก็ต้องเขาจะต้องมีการทำทางเข้าออกเนี่ย
แยกกันด้วยระหว่างทางเข้าออกชายกับหญิง

สามารถใช้ประตูแล้วก็พื้นที่เดียวกันได้หมดเลย

ซึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่ก็มีผู้หญิง
ซาอุดีอาราเบียนี่นะคะเขาก็เพิ่งจะได้รับสิทธิ์
เธอฟังนะน่าเวทนาที่สุดเลยยิ่ง
ยิ่งรู้นะแล้วยิ่งดีใจว่าที่เกิดมาเป็น
มีสิทธิ์เดินทางไปต่างประเทศด้วยตัวเองได้

ก่อนออกไม่ได้เลยค่ะ ก่อนต้องขอความยินยอม

ต้องขอจากพ่อและขอจากสามี

คนใดคนหนึ่งก็ได้ที่เป็นผู้ปกครองที่เป็นเพศชายไม่งั้นออกไม่ได้ ส่วนเมื่อปีหก
เนี่ยที่ผ่านมาผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะทำใบขับขี่ได้แล้วเป็นครั้งแรก ดังนั้นเนี่ย ขอโทษค่ะ
ของผู้หญิงเนี่ยมันถูกจำกัดเยอะมากเลยทีเดียวอันนี้ก็เริ่มมากขึ้นแล้ว
พาสปอร์ต มีได้แล้ว อะไรนะ เพิ่งสองปีก่อนอะ เพิ่งขับ รถได้เธอลองคิดดูสิเมื่อ ปีหกศูนย์ที่ผ่านมาเองเหรอคุณแม่ ขับ รถได้ เพิ่งขับ รถได้ ปีที่สองปีก่อน ใช่ ใช่ครับ
สิทธิสตรีเนี่ย อยู่หลายครั้งหลาย หน ตลอดเวลาเลยแหละจะบอก ให้ อ๋อ หมายถึงเขาจะเรียกliberal ผู้ หญิงที่ลิฟ
ใช่ไหม ใช่ซึ่งเวลามีงานเนี้ยนะ หญิงก็ต้องอยู่ส่วนหญิงอะผู้ชายก็ต้องอยู่ส่วน
จะนั่งแยก เขาโดนลงโทษยังไงอะพี่เวลาเขาเรียกร้องสิทธิอะ
ไม่รู้เลยนะไม่มีใคร รู้ไม่มีใครรู้เลย เคี่ยนอุ้ย ไม่รู้เลยเขาก็เ ขาก็ประหารชีวิต กันนะเคี่ยนมั่งประหารชีวิตมั่งนะ
เขาก็รุนแรงอะคือแบบว่าโดนแล้วไม่ไม่กล้าทำกันอีกเลยอะนึกออกป่ะ อืมอย่างเนี้ยคนที่เป็น อืมอืม
เป็นเพศสภาพเป็นเกย์หรือเป็นอะไรเนี่ยเขาแบบว่าไปยืนอยู่ริมตึกแล้วก็ถีบลงมาเลยนะ
เออนะทราบเคยทราบมาว่าผิดกฎหมายเลย เออเขี้ยนยังไม่พอเลยถีบลงมาเลย
ตายกันเดี๋ยวนั้น ก็ให้ทุกคนก็ยืนดูเอ้ยเกิดอะไร จริงน่ากลัว น่ากลัวมากคือ ต่อหน้าคนเลย อันนี้ก็มาให้
ให้สิทธิ เสรีภาพผู้หญิงละ เอาไหมล่ะ ฉันอยากถามนะ ข่าวที่แล้วอะเอาแบบนี้ไหม อันไหนอ๋อหมายถึงว่า เรื่องระเบียบอะไร ข่าวที่แล้ว เอาไหม ที่โรงเรียน
เอาแบบนี้ไหม เนี่ยวันๆคุมกันแบบว่าดำทะมึนมืดไปหมดเลยนี่เราเนี่ยบุญที่สุดแล้วนะ
ขอบคุณนะที่ข่าวต่อเนื่องกันว่าฉันเนี่ยดีใจมากเลยที่จะได้แบบมาเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ฟัง
กฎระเบียบของเขามันรุนแรงเกินกว่าสิทธิสตรีไม่เหลืออะไรเลยทั้งสิ้น
นี่เรายังดีนะยังก็นุ่งกระโปรงเห็นขาได้เขานี่นะ ลูกกระตายนี่แทบจะมองไม่เห็นเลย
หอมเลยนะ โอ้โหเต็มที่มาก สวยมาก เต็มที่ แต่งหน้าสวย ชกกันเองในหมู่ผู้หญิง
แต่อยู่ในห้องผู้หญิงผู้ชายก็มองไม่เห็น แล้วก็แล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกว่าเนี่ย
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยมีไปสังสรรค์ของตัวเองได้แล้วก็มีนางระบำหน้าท้องให้ดูได้
ดังนั้นผู้ชายก็เลยไปติดพวกนางระบำหน้าท้อง ให้เงินให้ทองจนรวย คือ
ทราบมาว่าที่มีที่มีกฎแล้วประเพณีแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ร่ำรวยจาก การค้าน้ำมัน
แล้วผู้ชายเนี่ยต้องปกป้องผู้หญิงเพราะมีการจี้ป้นการสู้รบในทะเลทราย
เขาต้องปกป้องผู้หญิงไม่ให้ถูกลุกลายไม่ให้ถูกกระทำไม่ให้คนอื่นเอาไป
มันก็เลยกลายเป็นประเพณีที่ปิดว่าคุมหน้าแบบนี้มา นะทีนี้ตอนนี้มันผ่านมาโลกมันผ่าน อืม
เขาก็ร่ำรวยจากจาก น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งกฎนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนมาตั้งนาน น้ำมันแล้ว อืม
ซึ่งนี่ ค่อยๆเริ่ม นี่ก็เพิ่งเริ่ม คือมีที่มากฎทั้งหมดเขามีที่มา
ไปอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ วันนั้นเราคุยกันเนาะอืม ก็ คือแม่น้ำโขง ใช่เราก็เห็นโอ้ยรู้แม่น้ำโขงสวยจังแม่น้ำเป็นสีฟ้าชะ อุ๋ย ใช่
ผู้สื่อข่าวรายงานที่จังหวัดนครพนมในช่วงภัยแล้งว่าตอนนี้มันส่งผลกระทบค่ะ
เพราะว่าปริมาณน้ำโขงลงต่ำมากที่สุดในรอบหลายปี
ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ถือว่าต่ำสุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
เนื่องจากมีการเก็บกักน้ำของประเทศจีนซึ่งเป็นต้นน้ำเนี่ย
กับปีนี้ปริมาณน้ำฝนนั้นต่ำกว่าทุกปีอีกด้วยทำให้ปริมาณน้ำฝนลดลงอย่างรวดเร็ว
และมีระดับต่ำกว่าปีที่ผ่านมาถึง สองถึงสาม เท่าตัว
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือโขดหินซึ่งไม่เคยโผล่ขึ้นมาเลยนะคะ

ตอนนี้ระดับน้ำโขงเนี่ยปกติจะอยู่ระดับประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร
แต่ปีนี้หนึ่งเมตรค่ะคุณหนึ่งเมตร

ใช่นี่คือโขดเนี่ยคือไม่เคยเห็นกันเลยอะเนี่ยฮะ
นอกจากนี้ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นคือ
แม่น้ำโขงนั้นกลายเป็นสีคลามคล้ายทะเล
แล้วก็เกิดสันดอนทรายเป็นพื้นที่กว้างหลายจุด
เริ่มส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่เริ่มขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค
และทำให้ลำน้ำหลายสาขาที่เป็นสาขาหลักเนี่ย
เป็นสาขาหลักเป็นสาขาที่ต่อจากแม่น้ำโขงเนี่ยแห้ง
มีปริมาณน้อยกว่าทุกปีคาดว่าในช่วงฤดูแรงเนี่ย
จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบภัยแรงขั้นวิกฤต
รวมทั้งส่งผลกระทบระบบนิเวศ
พันธุ์ปลาก็เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์เนื่องจากปริมาณน้ำต่ำ
ทำให้กระแสน้ำนิ่งไม่ไหลเชี่ยวตามธรรมชาติ
จนเกิดการตกตะกอแล้วก็เปลี่ยนสีซึ่งกระทบต่อระบบนิเวศเนี่ย

เช่นเดียวกับพื้นที่บริเวณหน้าวัดบ้านเวิร์นพระบาท
จังหวัดนครพนมเป็นจุดสำคัญที่พบเห็นความเปลี่ยนแปลง
ก็คือว่าน้ำโขงลดลงอย่างรวดเร็ว
จนทำให้เห็นโขดหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำชัดเจนหลายจุด
รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใต้น้ำโขง
นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กลางลำน้ำโขง
อายุกว่า สองพัน ปีที่จารึกบนโขดหินกลางลำน้ำโขงเนี่ย

และถูกบันทึกไว้ในตำนานใบลานตำนานพระอุรังคธาตุ
สร้างสมัยพระธาตุพนมรุ่นแรกหรือกว่า สองพันห้าร้อย ปี
ก็คือนี่คืออายุของพุทธศาสนาเลยนะ
ใช่ไหมคะตอนนี้พุทธศาสนาคือเก่าแก่ สองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็เห็นรอยโขดหินเนี่ยของรอยพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์เก่า
ว่าจะสามารถมองเห็นและมีโอกาสได้กราบไหว้ขอพร
เฉพาะในช่วงมีนาเมษาเท่านั้นแต่ปีนี้ยังไม่ข้ามปีเลยนะคะ
เห็นแล้วแสดงว่าน้ำมันลดลงเร็วมากและมีความชัดเจนว่าเริ่มเห็นฐานของโขดหิน
ก็ประชาชนก็ไปกราบไหว้นั่นแหละ ทยอยเดินทางไปกราบไหว้ขอพรตามประเพณีและความเชื่อ ค่ะ
แต่ก็ตระหนักกันว่ามันลงเร็วเกินไปอืม
จังหวัดนครพนมเนี่ยชื่อชาวบ้านชื่อบ้านก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องเนี้ย
ใช่ไหมเกี่ยวข้องกันเปิดเผยว่ายอมรับว่าปีนี้
ระดับน้ำโขงนะผันผวนมากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลย
บางช่วงน้ำโขงเพิ่มบางวันลดระดับเกือบเมตร
ที่สำคัญปีนี้ แปลกใจมากที่สีของลำน้ำโขงเป็นสีครามเข้มคล้ายทะเล
เชื่อว่าเกิดจากการน้ำโขงตกตะกอนกระแสน้ำนิ่งไม่ไหลเชี่ยวตามธรรมชาติ
และจุดสำคัญคือหินต่างๆเนี่ยและรอยพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำโขง
อายุราว สองพัน ปีโผล่ขึ้นมาเร็วกว่าทุกปี และมองเห็นได้ชัดจนถึงฐานโขดหิน ค่ะ
สิ่งสำคัญที่กังวลคือภัยแล้งหากยังลดระดับต่อเนื่องลงไปอีก
กว่าจะไปถึงช่วงเมษา แบบ มีคนบอกว่าตั้งแต่ยังสร้าง
ตั้งแต่ยังสร้างเขื่อนที่จีนไม่เสร็จอะนะก็เริ่มแบบ มันลงมาเป็นปีแล้วเนาะที่เรา
สาหร่ายที่เรียกว่าไข่หายไปที่เป็นอาหารของทางทางทางคนริมโขงเนี่ย
เรียกไข่ใช่ไหมไข่สละไอคอควายอะเออ อืม
ใครเคยกินบ้างเล่าให้ฟังหน่อยจะไปทำอะไร เหมือนตอนเราไปมหาสารคามเขา
เรากินเออใช่ใช่ฝั่งอีสานเราจะได้กินเขียว อร่อยไหม
เป็นก้อนก้อนก็มีกลิ่นของของโครนอะอุ้ย ตอนนี้คือแบบว่าตะกอนแทบไม่มีเลย
น้ำใสใช่กลายเป็นแบบนั้นไปบางทีความสวยก็อาจจะแฝงไปด้วย
อันตรายอะไรหลายอย่างที่กำลังแบบว่าเขาบอกอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าน้ำเป็นแบบนี้
มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอยู่ดีเป็นแบบนี้แสดงว่าแหมอนาคตข้างหน้า
เราก็จะจะน่ากลัวอะไรแบบนี้ นะคะ อีกเรื่องหนึ่งพี่เคยแบบว่าลืมของไว้ในกางเกง อืม
แล้วเอาไปแบบซักไหมแล้วบางทีเอาเงินอยู่ในกระเป๋าไม่ รู้สึกได้รางวัล
เจอร้อย สองร้อยถึงได้รางวัล จะเก่ง ตัวเองนะ อะฮะอะอันนั้นเป็น เงิน อีกเรื่องหนึ่ง มา ที่เรื่อง นี้ แม่บ้าน เก็บ ให้บ่อย
ก็โพสต์ภาพสลากกินแบ่งรัฐบาล

ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือ
แปดหนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ทีนี้เนี่ยเขาก็ลงกลุ่มพิษณุโลกบ้านเรา
โดยเขียนข้อความบอกว่าสอบถามหน่อย ครับผมลอตเตอรี่ ขาดแบบนี้จะขึ้นรางวัลได้ไหมครับมันก็ยังเห็นอยู่นะแปดหนึ่ง
เลขหนึ่งเหลืออยู่ครึ่งตัวโดยมีผู้เข้ามาตอบแล้วก็สอบถามจำนวนมากเลยทีเดียว
ล่าสุดค่ะสิบเอกอุดมแก้วบุตรสังกัดกองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม
ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ยลืมลอตเตอรี่ไว้ในกระเป๋ากางเกง
แล้วก็เอาไปซัก พอผลรางวัลออกนึกขึ้นมาได้เอ้ย
ฉันซื้อไว้ใบหนึ่งนี่ก็เลยไปค้นกระทั่งพบใบที่ไม่ถูกก่อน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
ขึ้นได้ไหมอะแองจี้ มันมีต้นขั้วด้วยนะคือไม่ใช่ของปลอมอะก็ได้แล้วเขาก็ ใช่เอาให้เป็นของจริง

ตอนนี้เขาได้เตรียมอำนวยความสะดวก
ให้กับผู้ที่ถูกรางวัลมาขึ้นรางวัลแบบง่ายขึ้น
โดยคณะกรรมการสลากได้เห็นชอบ

เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร

เพื่อที่จะขยายช่องทางการรับขึ้นเงิน
รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลผ่านสาขาของธกส.
จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง สาขาทั่วประเทศเลย
โดยต้องการช่วยให้ผู้ซื้อสลากใน เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยได้รับความสะดวกเพิ่มขึ้น

นอกจากจะช่วยให้ผู้ซื้อสลากเนี่ยนะคะได้รับความสะดวกในการมาขึ้นรางวัล
แล้วเนี่ยยังช่วยให้ประชาชนลดรายจ่ายค่าขึ้นรางวัลด้วย
เพราะปกติขึ้นรางวัลกับร้านซื้อรางวัลของเอกชน
บางแห่งคิดค่าธรรมเนียมสูงถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ
แต่ถ้านำมาขึ้นรางวัล
อันนี้มีลู่ทางใหม่คุณผู้ชม
ถ้าสมมุติว่านำมาขึ้นรางวัลกับทางธกสทั่วประเทศ
คิดค่าธรรมเนียมเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ

เลยเสียไม่เท่าไหร่ไง ก็โอเคอยู่นะ
ตามชนิดของสลากคือถ้าสมมุติรวมแล้วเนี่ย
ทั้งค่าธรรมเนียมแล้วก็อากรอยู่ที่ประมาณ
จากเมื่อก่อน สามถึงสี่ นะพี่นะ
ซึ่งแบบถูกกว่า อย่างเช่นโอ้โหคนที่ถูกไกลอะ

แล้ว ก็ถ้าเกิดถ้าเทียบกับเดินทางมาเอาที่นนท์ใช่ไหมคะที่กองสลากที่นนท์เนี่ยมันก็มันก็ไม่คุ้มหรอกคุณแม่
ก็ใช่สิ ค่ารถน่ะ เขาก็ ไปที่คนขายเขาจะรับซื้อเรียกรับซื้อสลาก
เราซื้อรางวัล ชนนะเนาะ บางที่เขาก็ตอนนี้ที่แถวแผงๆก็ประมาณสองเปอร์เซ็นต์
หรือหนึ่งที่บางที่แบบกรุณาหน่อยก็ประมาณแบบ
เพราะบางแผงเขาถูกเยอะไง
แผงเขาถูกเยอะคนก็ลูกค้าประจำก็จะฝากมาซื้อมาขายให้เขาใช่ไหมคะ
ซึ่งเวลาเขาไปค่าส่วนต่างเขาก็ได้
ก็อันนั้นก็อาจจะรู้จักกันไป ไง ใช่ แต่ตอนนี้ถ้าพี่เหมียวได้ยินจะตกใจ

เนี่ยหมื่นล้านหนึ่งหมื่นล้านไม่มีรับ มีคนไม่ได้เอารางวัลด้วยอะ
ตรวจนะหรือว่าหรือตรวจแล้วผิด

ที่สองปีมันก็จะหมดสิทธิ์ใช่ไหมคะถ้าเกิดไม่มารับเนี่ย
ตอนนี้เงินคงค้างอยู่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยล้านบาท
ซื้อไปหรือไม่ก็อาจจะอยู่ที่แผงของพี่เหมียวหรือเปล่า

รางวัลอื่น ก็ตรวจในในเว็บ
เดี๋ยวนี้มีหลายที่ก็คือผ่านเว็บไซต์ก็ได้

หรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชันของทางสลากก็ได้

คือตรวจให้พ่อเนี่ยพ่อพ่องวดนึงพ่อหนูซื้อเยอะมาก เออ

พอไปตรวจเสร็จคุณแม่มันจะมีเช่นว่า
โดนแดกอีกแล้ว หรือว่าเสียใจโลกเอ่อโชค ใกล้มา พูดไม่ถูก

ปรากฏว่าซื้อไอ้แผงมาตรวจถูกคุณแม่

เอาดังนั้นต้องเช็คให้ดีนะคุณผู้ชมแต่

กองสลากว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทอย่างนั้นฉันว่า
อย่างนั้นฉันว่าเด็กขายเบอร์ให้ให้มีเหมือนเดิมดีกว่า

เมื่อก่อนมันลุ้นนะหนึ่งไม่ได้แล้วก็ไล่

เลขท้ายสองสามตัวก่อนรางวัลที่หนึ่งก่อนอยู่แล้ว
จากนั้นก็จะไล่ไปแล้วความหวังก็หมดไปเรื่อย
มันมีช่องทางหลายทางดูทางไทยรัฐก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะ

คือจริงต้องบอกว่าทกศน่าจะเริ่มให้
มีการขึ้นเงินรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ในช่วงต้นปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้คุณผู้ชม

แต่ว่าได้เฉพาะอย่างนี้นะ เลขท้ายสองตัว เลขหน้าแล้วก็เลขท้ายสามตัวนะ รางวัลที่ห้ารางวัลที่สี่รางวัลที่สามรางวัลที่สอง สิบห้านี้ไอ้สิบหกนี้ โอ้ย
ยกเว้นรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมถ้าถูกอัน นี้ อ๋อ
อุ้ยก็เยอะ วัน ที่ ห้าตั้งหลาย หมื่นใช่ไหม วันที่ห้ามา มา ที่ใหญ่ เลยมาที่สำนักงานสลากเลย

เยอะอยู่พี่ รางวัลที่ห้าหมื่นเดียว

แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งมาที่นนทบุรีนะคะมาที่สำนักงานสลากเลย
วันที่สองลงมาไม่ใช่หลักล้านแล้ว

แต่ก็สะดวกสะดวกกับทุกคนแล้วตอน

สมมุติแรกทกศก็ง่ายเพราะมีทุกเกือบทุกสาขา
ทกศทั่วประเทศมีหมดเลย งวดนี้ฉันซื้อ หลายใบ
เดี๋ยววันที่ สิบหก ให้เรียกว่าคุณเหมียว คุณเหมียว
และถ้าเกิดถูก ไม่ได้อะ

แต่ฉันจะบอกนะฉันไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องแบบนี้

ให้ดูการกระทำของคุณออนภา คุณแม่เอามาใส่ไว้ในนี้
ด้วยดูสิ อุ๊ยอันนี้ ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ฉันชิมหลายรส ไหนเล่ามาซิเป็นยังไง
ขอเอาใจคนที่รักการทานสาหร่ายกันบ้าง
เหมือนอย่างดิฉันชอบมากสาหร่าย
โดยเฉพาะสาหร่ายปรุงรสในบ้านเรานี่
มีมากมายหลากหลายยี่ห้อให้ได้เลือกทานกันใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ค่ะมีหนึ่งทางเลือกแล้วนะคะ

เราขอแนะนำนี่ค่ะ สาหร่ายเกาหลีอันยองเซโย สาหร่ายเกาหลียังบัน
เป็นสาหร่ายที่มีรสชาติกลมกล่อมเรียกได้ว่าฟิน
เหมือนกินบินไปกินที่เกาหลีกันเลยทีเดียวกับคุณกับคุณ

มีรถน้ำมันมะกอกเห็นข้างหน้านี่นะคะเนี่ยเนี่ย
ในรูปเห็นเลยรสน้ำมันมะกอกรสน้ำมันเมล็ดองุ่น
รสน้ำมันงารสน้ำมันมะกอกและน้ำมันและน้ำมันทานตะวัน
นี่ยังไม่หมดค่ะเขามีแบบแผ่นใหญ่ด้วย
กินเล่นเป็นของว่างนะคะหรือว่าห่อข้าวปั้นใส่ในบะหมี่
โรยข้าวก็ได้มีแบบโรยข้าวด้วยนะชิวเลย

ไม่ใช้วัตถุกันเสียซึ่งดีต่อสุขภาพ
สามารถกินได้บ่อยเท่าที่ต้องการ
สำหรับใครที่อยากจะอร่อยฟรินแบบเรา

แถมส่งฟรีทั่วประเทศเลย

สาหร่ายนี่ต้องบอกว่างี้คุณแม่ค่ะ

ปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอกแพ็คสามซอง

ลดเหลือเก้าร้อยบาท
สาหร่ายยังบันปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอกและน้ำมันทานตะวัน

ซื้อยกรังลดเหลือแปดร้อยสี่สิบบาท

ซื้อยกรังลดเหลือแปดร้อยบาท

ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า

มาดูอันยำซิยำยำไหนซีซ่าลาเวอร์ อ้าวบอกอย่างนี้ค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาบอกเพิ่มด้วยนะคะ

ยกรังทุกรายการที่บอกไป

Lazada ลดเพิ่มอีกร้อย

ไปโปรนี้พิเศษเฉพาะวันที่ สิบสอง

วันเดียวเท่านั้นคุณค่ะคุณ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่น
แบบนี้ก็ต้องคอยติดตาม

โอเคไหม ระหว่างคุณแม่พูดเราก็อยากชิมอันนี้ สิบสองมันมีโปรคุณแม่ อะไรยำเจอยังสีอะไร สาหร่ายยำเหรอนี่สีน้ำตาลสีทอง ใช่ป่ะ ไม่อ้วนเพราะว่ามันไม่ได้ทอดแล้วมันใช้น้ำ มา คุณแม่มันไม่อ้วนคุณแม่
มันมะกอกอืมอร่อยที่สุด รสน้ำมันที่เป็นน้ำมันมะกอกแม่เนี่ยขายดี
สุดนะคุณแม่เห็นคนกินเยอะ ใช่ นี่นำเข้าเลยไม่มีภาษาไทย
นำเข้านำเข้ามาจากเกาหลีแต่ไม่ต้องไปถึงเกาหลีแล้วนะคะ โอเค เนี่ยซีซ่าลาเวอร์ แองจี้คะ อันที่เป็นเส้น
เส้นเล็กๆ เอาไปโรยข้าวอร่อยที่สุดจะบอกให้ มา ไหนอะ อันนี้โรยข้าว ใช่อันนี้เอาไว้โรยข้าว
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
โอเคช่วงหน้าท่านผู้ชมครับใบเฟิร์นเขาปังมากปีนี้ปีทองโอ้โหผลงานติดอันดับทุกเรื่องที่เล่นค่ะ
เอาละค่ะใบเฟิร์นเขาบอกว่า รีวิวชีวิตปีทอง อืมยันถึงปีหน้ากันนู่นไปเลยทีเดียว ยังไง
เรียกว่าเป็นปีทองของเธอมากเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก
หลังจากที่พันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระไปแล้ว

ก็เห็นผลงานของเธอในบทบาทต่างเยอะแยะมากมายเลย
ล่าสุดใบเฟิร์นเนี่ยเขาก็เปิดเผยว่าคืออย่างนี้
ปีนี้เป็นปีทองที่ดีมากเลยนะคะ
ได้ทำอะไร ได้ทำอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้มีงานเยอะอะไรขนาดนี้หรอกนะคะ

คือเขา keep character ในตัวละคร ไง นางต่ำ ตลอด ไม่เป็น

ที่เห็นหน้าบ่อยอย่างนี้ในทีวีส่วนหนึ่งนะ
ก็เป็นเพราะว่ามีผลงานต่อเนื่องค่ะซึ่งแต่ว่า

ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็คงต้องออกกองอยู่อีกแล้วอะค่ะ

แต่ว่าเป็นปีหน้าทั้งหมดเลยนะคะ

หลายคนมองว่าเป็นคนบ้างานนะคะ

จริงแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ

แต่เพียงแต่ว่าเป็นคนชอบอยู่กอง ถ่าย

จัดไฟเหรอลูกแจกน้ำเลยเหรอ

ถ้าเกิดสี่เรื่องแสดงว่าครึ่งปีปิดปิดเรื่องหนึ่ง แล้วก็

ต้องอยู่ที่เจ้าไหนด้วย

อย่างที่น้องใบเฟิร์นเขาพูดนะว่าเขาชอบอยู่กองนะ

เล่นเนี่ยไปสองปีสามปีเล่น
ฉันมีความสุขมากเลยเวลาแบบว่าตื่นมาแล้วไปกองถ่าย

ไม่เพราะฉันมีต่ออีกอันหนึ่งอยู่แล้ว

แม่เหมียวก็ทำหน้าเหมือนแบบไม่เก็ตสิ่งที่พี่ม้าพูดอะ

หมายถึงว่ากำกับเรื่องหนึ่งไม่ซ้อน

ที่ซ้อนเพราะว่าเราเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เป็นนักแสดงนำ

มันได้รับสองเรื่อง แต่คนนี้ห้าเรื่องในคิว ตัวเดินเรื่องไง
กัน พิธีก รอีกเท่าไหร่ โอ้โ ห พี่เหมียวคือไม่ได้เป็นนางเอกพระเอกแต่เป็นตัวเดินเรื่อง เขาอยู่ ในตลาด เดินทั้งเรื่องไม่ได้นั่งเลย เดี๋ยวไปเมาคนนี้ ใช่ทุกเรื่องเลย นะ ใช่เดิน เดินทั้งเรื่องไม่นั่ง

คุณคะ ฉันไปทุกที่ของเขาเลยค่ะ ไปทุก
เขาจะไปตายฉันยังต้องไปด้วยเลยค่ะ

ดิฉันเล่นเพื่อนรักเพื่อนแค้นกับคุณเนี่ย ไปด้วยกันทุกที่ เรียนผู้กำกับทอม ไปด้วยกันทุกที่เลยค่ะ ก็นี่ไง
เปิดมาอย่างนี้นะ เปิดอย่างนี้นะ นางเอกนะ นี่เรตติ้งดีเฉยเลย มารีรันอะ

ไปดูเรื่องของคุณเจนนี่บ้างดีกว่าก็โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีแบบข่าวมาเลยว่าคุณเจนนี่
คลอดน้องไปสิบวันแต่ว่าขาเล็กเรียวแล้ว

สำหรับนางเอกสาวเจนนี่ที่เพิ่งคลอดลูกได้ แค่สิบวันนะ
ก็มีภาพออกมาให้กับแฟนได้ชื่นชมค่ะ
ที่สำคัญยังถือว่าเป็นโซ่คล้องใจ

ล่าสุดคุณเจนี่ก็โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตา
พ่อแม่ลูกให้เห็นเป็นครั้งแรกค่ะ
โดยเป็นภาพที่น้องโนล่าอยู่ในอ้อมกอดของคุณมิกกี้
แล้วก็มีคุณแม่เจนี่คอยดูแลเคียงข้างไม่ห่างเลย

แฟนคลับจึงชื่นชมในหุ่นของคุณพี่เจนนี่นะคะ
เพราะว่าระยะเวลาเพียงแบบไม่ถึงเดือน
หุ่นแล้วก็ขาเรียวสวยผอมลงอย่างรวดเร็วมากจริง
หลายคนนี่แอบขอเคล็ดลับจากเธอแบบรัวเลยทีเดียวว่าทำยังไงล่ะ

แต่งต้นคริสต์มาสแบบว่าฝรั่งยุโรปนะ

ไม่แบบว่าอเมริกันอเมริกันก็จะแบบฟูๆนะ
ไม่เห็นยากเลยก็เลี้ยงลูกเอง

มาดูเรื่องมากกี้กับน้องมีก้า
มาดูกันน้ำวันความน่ารักก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ

ทั้งคู่มักจะมีคลิปความน่ารักและพัฒนาการของลูกมาให้ชมตลอด

หลังจากมีบางไลน์มาตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมคุณแม่มากกี้เลิกอุ้มแต่น้องมีก้า

นี่เขามาบอกว่ารักลูกไม่เท่ากันเหรอนั่นไปว่าเขาอีก
มากกี้ก็เปิดเผยว่าเพราะว่ามีก้าร้องไห้จะอยู่แต่กับแม่พี่เลี้ยงก็ไม่เอา

เนี่ยเนี่ย แต่กับแม่คนนี้เขาอยู่เองได้ เดี๋ยวนี้เขาเล่นเองได้ เวลาเขาตื่นนอนเขาก็เล่นของเขาคนนี้ได้ซะที่ไหนเนี่ยต้องมา นอนแหมะแผะกันอยู่อย่างเงี้ยอุ้มก็ต้อง อุ้มพี่เลี้ยงอ๋อ ดูดิ คน ผู้ชาย ติดแม่ คนนี้ติด แม่

ผมก็หัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเหมือนกันนะ
ผมเห็นเขาตอนนั้นน่าจะสี่เดือน

สองคนคอยช่วยแต่ก็ช่วยกันดูแล

ของมีก้าเนี่ยเขามีเหตุผลเขาต้องไปอะให้พูดตรงๆเลยเขาก็ lost เหมือนกัน เขา ว้าเหวเล
ก็แบบว่า เขาหาพี่เลี้ยงเขาไม่เจอ
เพราะว่าคนคนนั้นน่ะที่อยู่กับเขา
เอาเขานอนอาบน้ำคอยดูแลเขา

นี่แบบว่ากลายเป็นเราอุ้มลูกอุ้มลูก

เรารักทุกคนเท่ากันแต่มันเป็นสถานการณ์จังหวะ

พี่เลี้ยงไงพี่เลี้ยงแบบหายไป

แล้วก็หน้าตาก็ช่างแบ่งไปเหมือนพ่อคนแม่คน

อะ เบรกยังเหลือเบรก

เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ
นี่อ้วนรังสิตนะฮะแต่งงานกับสาวเกาหลีใช่ไหมฮะ

เนี่ยไป ดู ไปดูไปดูไปดูทำ อะไรอะ
มันลงทุนไม่พี่มันลงทุน

วัน ใคร
กันจนบางทีไม่อาจรู้

ใจเล็กมันจริงๆอะ

เจ็บตา

จริงเหรอ คือหาตอนหลังว่าสวยเหรอ

แม่นางมะม่วงนี่มันตลกที่สุด

ตลกมากชอบมาก
สายฮามากเลย

พูดภาษาไทยได้เร็วเลย จียอนจียอนอีก
จียอนอีกคนเนี่ยมันเก็บไวมากคนพวกนี้
จียอนยังมีลูกเพี้ยนค้างอยู่

อ้วนมีปัญหาอะไรอ้วน อ้วนน้ำตาย

เท่าไหร่นะห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้ว

นี่ นี่ ให้รู้สับบ้าง

ว่า เอออะไรลงนะ

แม่ยังออกมาซ่าห้าสิบทำไมต้องป้า
รักตัวเองด่าได้แต่อย่าแรงนะจ๊ะแม่ของ

นกบอกนกเขาตอบมาบางทีหนูก็เรียกตัวเองค่ะพี่

จริง เพราะคุณแม่

เพราะเขาอยากไปสวยงามเขาอยากแต่งตัวสวยก็ไม่ได้
เพราะเขาในเรื่องเขาอยู่ในสลำไหมคะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไปจิงกระเบลกัน โอเค พรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีครับเอาไป สวัสดีค่ะ